นอกจากวันนี้มีวิธีการไว้อะไรให้กับผู้โดยสาร
รวมทางลูกเรือรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า คนที่หายไปแล้ว
ทางการมาเลเซียยังมีการออกมาเปิดเผยรายงานการสอบสวนฉบับที่สองด้วยครับ
พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยสามสิบเก้า คนที่ศูนย์หาย
ระหว่างเที่ยวบินกัวลาลัมเปอร์ปักกิ่งเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพัน
หลังจากที่เมื่อปีก่อนได้มีการออกรายงานฉบับแรกมีจำนวนห้าร้อยแปดสิบสี่หน้า
เกี่ยวกับรายละเอียดของช่วงเวลาที่เครื่องบินขาดการติดต่อ
แต่ไม่ได้ออกมาระบุถึงสาเหตุ
และไม่ได้แสดงความวิตกเกี่ยวกับประวัติของนักบินและลูกเรือ
นายนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียออกแถลงการแสดงความหวังว่า
ปฏิบัติการค้นหาอนาเขตบริเวณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร
จะเสร็จสิ้นภายในปลายปีนี้

แต่หากไม่พบรัฐบาลมาเลเซียออสเตรเลียและจีน
จะต้องหามรือกันอีกครั้งว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรครับ
ส่วนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในกรุงกุลาลัมเปอร์
ตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมงานเพื่อแสดงถึงการรำลึก
และสนับสนุนให้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเที่ยวบินนี้
ให้กระจ่างว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ตลอดจนสนับสนุนให้มีการค้นหาต่อไปครับ
ส่วนในกรุงปักกิ่งของจีนก็มีบรรยากาศของ
ไปชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสำนักงานของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์
เพื่อเรียกร้องให้สายการบินให้คำตอบแก่พวกเขา